คุณผู้ชมคะข่าวนี้ฟังแล้วรู้สึกยังไงคอมเมนต์กันเข้ามาหน่อย
เหตุการณ์นี้มันเกี่ยวกับการขโมยตัดสายไฟของกรมทางหลวง
แล้วจังหวะที่คนร้ายมาก่อเหตุเนี่ยนะฝั่งในช่างของกรมทางหลวงตะโกนถาม
เฮ้ยทำอะไรอะ ไอ้ฝั่งนั้นน่ะปรีเข้ามาพุ่งมาจะทำร้าย อืม
ในช่างเอาปืนยิงเปรี้ยงเข้าไปเข้าชายโครงอาการเขาสาหัสเลยค่ะ
แต่ทีนี้เรื่องนี้เนี่ยต้องมาดูต้องมาฟังไงถึงถามว่าคุณผู้ชมจะรู้สึกยังไง
เพราะว่าฝั่งในช่างเองเขาก็บอกว่าอ้าวนี่มันทรัพย์สินทางราชการ
ผมทำงานอยู่หน่วยงานนี้องค์กรนี้ผมก็ต้องปกป้อง
แต่ตำรวจบอกว่านี่คือพยายามฆ่า อ้าวมันจะยังไงแน่
เพราะว่าคนที่เขาก่อเหตุเขาก็ก่อเหตุมาหลายครั้งแล้วด้วย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเมื่อวานนะตรงจุดกลับรถใต้สะพานข้ามคลองบางกอกน้อย
อยู่ใกล้กับปากซอยบางกลาง ห้าสิบเอ็ดทับหนึ่ง แถวราชพฤกษ์นนทบุรี
เนี่ยกู้ภัยไปถึงนะต้องประถมพยาบาลคนที่มาก่อเหตุชื่อว่านายอำนวย
หอมชื่นใจหรือว่าแจ็ควัดดาวเอาเป็นอะไรอะเคยคุ้นแต่เนวัดดาว
แก๊งเดียวกันคุณผู้ชมสมาชิกแก๊งวัดดาว
โดนยิงเข้าชายโครงขวานัดหนึ่งอาการอะโอ้โหหายใจรวยรินแล้วอะ
เนี่ยแล้วต้องพยายามที่จะแบบเรียกให้เขามีสติอยู่ตลอดเวลาเอาลองฟังดูค่ะ
นี่เจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลนะคะแล้วก็รีบนำตัวแจ็ควัดดาวเนี่ยส่งโรงพยาบาล
เจอสายไฟสายไฟใส่อยู่ในถุงผ้าเพียบเลยในถุงผ้าฟ้านั่นน่ะคุณผู้ชม
คือตัดมาแล้วนะ แล้วถามว่าอ้าวคนที่ยิงแจ็ควัดดาวคือใคร
ที่บอกว่าเป็นในช่างไฟฟ้าพนักงานราชการของกรมทางหลวง
คือนายนบพงศ์อายุสี่สิบปีค่ะตำรวจไปถึงนะจับใส่กุญแจมือเลย
แล้วเขาก็เล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าอ้าวก็เนี่ยคนก่อเหตุ
คนนี้เขามาตัดสายไฟผมก็ไปถามแต่ฝั่งนั้นน่ะพุ่งมาใส่ผมเลย

นี่ค่ะทีนี้ทางผอก็คือผู้บังคับบัญชาแหละ

พอหมวดทางหลวงชนบทราชพฤกษ์เนี่ยผอภัยรัฐพงชูมาถึงนะ
แล้วก็มาบอกกับตำรวจเลยนะคุณตำรวจครับลูกน้องผมคนนี้
นายนพงศ์เนี่ยคือเขามาทำตามหน้าที่เลยนะแล้วคนร้ายเนี่ย
วัดดาวที่ก่อเหตุเนี่ยแอบมาตัดสายไฟหลายทีแล้ว
เคยแจ้งความไว้ทุกรอบเลยจับตัวไม่เห็นจะได้สักทีเลย
ตำรวจว่ายังไงรู้ไหมผู้กำกับสพบังศรีเมืองบอกว่า
แม้ว่านพพงศ์จะทำไปด้วยเจตนารักษาทรัพย์สินทางราชการ
แต่เป็นความผิดนี่แจ้งข้อหาพยายามฆ่าเลย
แล้วก็เรื่องของการพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
เรื่องของการยิงปืนในที่สาธารณะด้วย
คุณผู้ชมฟังต่อนะตรวจสอบประวัติของเขา
แจ็ควัดดาวหรือว่านายอำนวยเนี่ยก่อเหตุมาแล้ว ยี่สิบสอง คดี
ส่วนมากจะเป็นคดียาเสพติดกับคดีทำร้ายร่างกาย

ก็เอาท่อนเหล็กไปฟาดนักเคลื่อนไหวทางการเมืองจนได้รับบาดเจ็บ
แล้วนี่มาก่อเหตุอีกนะคะขโมยสายไฟของกรมทางหลวง

คือเรื่องราวลักษณะนี้คุณผู้ชมครับมันมีมุมมุมให้มอง
ก็คือต้องมองว่านายช่างเนี่ยตามกฎหมายของหน่วยงานท่านเนี่ย
ญาตให้พกปืนไหม เป็นอาวุธประจำกายใช้ระงับเหตุไหม การยิง ครับ
อันนี้ต้องต้องคิดหลายอย่างคือตำรวจเขาจะมองว่า
แต่มันไม่สมควรแก่เหตุ
บางทีกฎหมายมันก็ทำให้เรารู้สึกไม่เข้าใจเหมือนกัน
ไม่เข้าใจเหมือนกันทั้งที่พยายามรักษาทรัพย์สินของทางราชการ
เรื่องคดีว่ากันไปครับ ครับ